ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในแวดวงของตำรวจนะครับ
โดยเฉพาะตำแหน่งของพนักงานสอบสวนนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็ถูกยุบเลิกไปนะคะจากคำสั่งของคสช.ตามมาตรา สี่สิบสี่ นะคะ
ซึ่งออกมาในช่วงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งการประชุมก็จะมีขึ้นในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ
ขณะที่กองบังคับการตำรวจนครบาลสามมีการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยมากขึ้นนะคะ
โดยห้ามให้ตำรวจพกพาอาวุธปืนเข้าไปในสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
บรรยากาศที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ตำรวจสันติบาลสามที่รับผิดชอบดูแลความเรียบร้อย
ภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ได้เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยขั้นสูง
ด้วยการตรวจสอบข้าราชการตำรวจและบุคคลภายในภายนอก
ที่เดินทางเข้ามาในอาคารของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไม่ให้พกพาอาวุธปืนหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายเข้ามาโดยเด็ดขาดนะคะ
นอกจากนี้ค่ะยังเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัย
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขั้นสูงสุด
โดยห้ามไม่ให้ตำรวจหรือว่าบุคคลใดพกพาอาวุธเข้าไปภายในพื้นที่
สำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยเด็ดขาด
ค่ะคำสั่งนี้นะคะเกิดขึ้นหลังจากที่พันตำรวจโทจันทร์ชัยสวัสดิ์
พนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการพิเศษสถานีตำรวจนครบาลเทียนทะเล
และเป็นเลขาธิการสหพันธ์พนักงานสอบสวนแห่งชาติ
ผูกคอเสียชีวิตภายในบ้านพักค่ะ
ขณะที่บ่ายวันนี้นะคะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มีการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากตร.
ครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะเป็นการเปิดประชุมในวาระพิเศษนะคะ
มีวาระที่น่าจับตาก็คือการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจสายพนักงานสอบสวน
ที่ก่อนหน้านี้เคยมีชื่อของพันธุ์ตำรวจโทจันทร์
ถูกเสนอให้ได้รับการพิจารณาเลื่อนขั้น
จากพนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการพิเศษ
เป็นพนักงานสอบสวนผู้ทรงคุณวุฒิ
ครองยศพันตำรวจเอกเทียบเท่าผู้กำกับการ

ก็คือการขอขยายระยะเวลาการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจระดับสารวัตร
ถึงรองผู้บังคับการวาระประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยค่ะ